มีประเด็นนี้ออกมาเพราะว่าหมอโอ

ก็ออกมาพูดเรื่องนี้มีการเขียนลงไปในเพจ
เพราะว่าหมอโอบอกว่ามีคนโทรศัพท์ไปสอบถาม
เขาเยอะมากเขาก็เลยเขียนเล่าในเพจให้ฟัง

มีดาราคุณแยมอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน

มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเพราะว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่เช้า

หมอโอจากเพจเลี้ยงลูกนอกบ้าน
เขาเผยประสบการณ์ที่เรียกว่าเฉียดตาย

แล้วก็จนหล่นจากที่สูง

เนื่องจากส่วนใหญ่เขาเป็นทำเป็นเหมือนไม้

ซึ่งครอบครัวของคุณหมอเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ชั้นสอง
พอลงไปก็เจอว่าโอ้โหไฟอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย
รวมถึงปิดทางขึ้นลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทางสามีคุณหมอเมื่อเห็นดังนั้นจึงตะโกนให้ทุกคนลงมาอีกฝั่งหนึ่ง
ด้วยการที่ข้ามระเบียงหลังคายืนยันว่าไม่ได้ยินเสียงเตือนจากเครื่องตรวจจับควันไฟเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกปกติแล้วเนี่ยมันควรจะมีสปริงเกอร์ถูกต้องไหมฮะ
ไหม้กันอย่างนี้เลยก็ไม่มีสปริงเกอร์พ่นน้ำเลย
ปรากฏแยมธมนพันธ์ดารานักแสดงก็ออกมาเผยว่าครอบครัวของแยมเนี่ยพักที่วิลล่าหกสิบสาม
ซึ่งดีที่สุดและใหญ่ที่สุด ค่าใช้จ่าย สี่ วัน สาม คืน เกือบล้านบาท
อืม อืม
โดยวันที่เกิดเหตุเนี่ยแยมได้ยินเสียงคนเดินไปมา
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแม่บ้านแต่สักพักเฮ้ยมันไม่ใช่แม่บ้านแล้วล่ะ

ก็เลยไปปลุกสามีให้ออกไปดู
ก็เห็นว่าเฮ้ยไฟมันไหม้นี่ว่ะ
ยืนยันว่าที่ห้องพักไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนไฟไหม้

ค่ะนี่มันเป็นแบบนี้พี่

ซึ่งเขาเป็นเด็กเหล็กคือเป็นเป็นไม้เกือบหมดถูกต้องป่ะล่ะ

คือมันมีที่พักนี้เขามีทั้งแบบราคาที่เหมาเป็นแบบรวมราคาเครื่องบินส่วนตัวไปลงด้วย
หรือว่าแม้กระทั่งบางคนก็คือเอาเฉพาะค่าห้องพักอย่างเดียว
แล้วก็ไปนั่งเรือข้ามไปเองอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ซึ่งเวลาเข้าไปที่เกาะเนี่ยที่ที่พักเนี่ยค่ะเขาจะให้ปรับเวลา
สมมุติว่าหกโมงเขาจะให้ปรับเวลาเร็วขึ้นเป็นเจ็ดโมง
แล้วเวลาเข้าไปที่โรงแรมปกติก็จะให้ถอดรองเท้าเดินเลยที่นี่
ทีนี้วันนั้นที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดตอนหกโมงแต่เวลาในโทรศัพท์เขามันคือเจ็ดโมง
เช้าเลยค่ะตั้งแต่หกโมงเช้าที่เกิดเหตุขึ้นมา
ก็คือเวลาให้เขาเร็วกว่าชั่วโมงนึง
ซึ่งวันนี้ทางโซนในวาคีรีเนี่ยเขาออกมาแจ้งชี้แจงอย่างนี้ ค่ะ
ทางรีสอร์ทรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนวิลล่าหกสิบสามได้รับการอพยพอย่างปลอดภัยแล้ว
โดยทางรีสอร์ทสามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลามไปยังวิลล่าอื่นส่วนอื่นได้
แล้วก็ตอนนี้นะฮะยังแล้วที่สำคัญเนี่ย
ต้องตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางโซเนวาคีรียังคงเปิดให้บริการตามปกตินะฮะ
ยืนยันว่าวิลล่าทุกหลังมีการติดตั้งเครื่องจับควันไฟไว้ในทุกห้องนอน
ขณะเดียวกันวันนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างเนี่ย
กล่าวถึงกรณีที่โรงแรมโซเนวาคีรีเนี่ย
เกิดไฟไหม้บอกโรงแรมดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานนะ
บางคนบอกเฮ้ยไปบุกลุกป่าอุทยานหรือเปล่า

แต่เมื่อถามถึงสนามบินนะฮะเกาะไม้เนี่ย
เขาบอกเป็นสนามบินส่วนตัวของโรงแรม
ที่มีรูปที่วันนี้เราจะเห็นรูปสนามบินกันเยอะ
ว่าอยู่ในเขตอุทยานหรือเปล่าเขาบอกว่าสนามบินเกาะไม้นะฮะ
เขาบอกเลยครับว่า อยู่ในอำเภอกเกาะกูดเช่นเดียวกันเขาว่าอย่างนั้น
คือเวลาลงเครื่องปุ๊บมันต้องนั่งเรือต่อไปอีกนิดนึง
หมายว่าเห็นเอ๊ะเหมือนเห็นดาราไปเธอต้องนั่งมันจะมีเครื่องบินเครื่องบินเล็ก
เครื่องบินเล็กค่ะก็คือไปขึ้นที่สุวรรณภูมิได้เลย
แล้วพอไปถึงเขาก็จะไปลงที่สนามบินส่วนตัวของเขา
พอลงจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็จะนั่งเรือต่อไปอีกนิดนึง

มันก็คือเกาะกูดใหญ่นั่นแหละแต่ว่าฝั่งเนี้ย

เกาะกูดจริงมันใหญ่ค่ะมันมีโรงแรมอะไรต่างนานามากมาย
แต่แค่การเดินทางไปที่นี่ก็คือจะพิเศษกว่าที่อื่น

ถ้าสมมุติอยากจะเหมาแพ็คนี้ไปอะไรอย่างนี้
ไม่เคยเห็นเลยนะว่ามีหกดาวเลยเหรอคะ

ใช่ลูกค้าส่วนใหญ่คือชาวต่างชาติกับมหาเศรษฐีค่ะ
เขาบอกแบบนั้นก็คือต้องรวยอะค่ะ

แต่ทางโรงแรมบอกว่ามันมีติดเอาไว้อยู่นะ

นี่ไงไม่รู้ตรวจสอบแล้วล่ะว่า
สมมุติถ้ามีทำไมมันไม่ทำงานหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงหรือเปล่าต้องชี้แจงตรวจสอบมากขึ้นเนอะ
แต่เห็นบอกว่ามูลค่าความเสียหายเบื้องต้น
ที่เรียกไอ้ตัววัสดุที่เขาสร้างเป็นไม้
เป็นไม้หมดเลย เป็นไม้หมดเลย ไม้ไผ่กับฟางนี่เหรอแม่ อ๋อมันก็มันก็คงติดไฟเนอะ
ทรัพย์สินของคนที่พักอยู่ในห้องอะก็อย่าง
นาฬิการิชาติมิวบ้านเออบ้านหมอโอมั้งคะ
ถ้าไม่แน่ใจนาฬิกาหลักเนี่ยดิฉันมี
กว่าล้านยี่สิบล้านสองเรือน

เขาบอกว่าเฉพาะค่าเครื่องประดับอ้าวแต่ละคนไปกันก็เป็น
เขาถึงบอกพี่มาเศรษฐีกับคนดังระดับโลกมาเที่ยวกัน
ของของครอบครัวหมอโอไปสิบห้า

พาเด็กแฝดกระโดดน้ำก็ตรงนี้แหละ

นี่ประเมินเบื้องต้นเองนะคะแค่ทรัพย์สินของแบบเอ่อ

ในเหตุการณ์ครั้งนี้ยังยังไม่สามารถประเมินทั้งหมด

คือเขาเครื่องบินออกวันที่ไหม้พอดีแต่เขาออกตอนเย็น

เขาบอกว่ามันเป็นโซนอย่างมันจะมีโซนที่เป็นบีช
โซนที่เป็นแบบเป็นเขาเป็นอะไรอย่างนี้
แล้วคือโซนอันนี้เหมือนมันอยู่แยกส่วนกัน

ให้บริการได้แต่ก็คนไม่รู้คนจะกล้าไป

มันคือไม้จริงนะแม่เนาะ มันคือไม้
ไม้หมดเลยค่ะแต่ห้องนี้คือวิว

ถ้าอยู่ได้สิบห้าคนก็คือต้องแบบบ้านแบบคฤ
เขามีหลังใหญ่ตรงกลางแล้วก็มีซ้ายขวาอีกอย่างนี้
ข้างหลังก็คือเป็นป่าที่คุณแยมหนีออกไป

ก็คือออกไปทางฝั่งป่า นั่นแหละ ก็ยังไม่รู้ต้นเหตุ

ต้องรอตรวจสอบอีกทีนึง ข่าวใส่ไข่ สด